กับเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่นครปฐม
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
กรณีผู้ใหญ่บ้านมีปากเสียงกับอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ไขควงแทงผู้ใหญ่บ้านจนพลุนเลยนะคะ

หลังจากนั้นก็ขนศพผู้ใหญ่บ้าน
มามอบตัวถึงที่โรงพักเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
นายจรรย์เผือกแตงพันธ์อายุสี่สิบเจ็ดปี

แล้วสภาพตอนที่มาถึงที่โรงพักนะคุณผู้ชม
เลือดเปลือไปทั่วร่างกายเลย
ก็มาที่สพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
จะมามอบตัวเพราะว่าเขาได้ก่อเหตุคือเอาไขควง
ไปแทงนายอุทัยอุ้นสกุลอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตำบลบางรกรรม
อำเภอบางเลนจนผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิต
หลังจากนั้นนายจรรย์ก็นำศพผู้ใหญ่บ้าน

แล้วพอตำรวจดูจากสภาพศพ
ก็พบว่าเป็นรอยพลุนจากการถูกอาวุธแทง
รวมถึงที่บริเวณใบหน้าหน้าอก

เจอเป็นไขควงยาวสิบนิ้ว
แล้วไขควงเนี่ยยังมีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะคะ
รวมถึงมีโฉนดที่ดินสองใบ
อยู่ในซองแล้วก็มีเงินสดอีกจำนวนนึง

ทางผู้ใหญ่บ้านขับรถมาหาที่บ้านของนายจรรย์

กรณีที่เอาโฉนดที่ดินไปจำนำไว้
กับทางด้านผู้ตายสามแปลง
คือราคาที่เอาไปจำนองเอาไว้เนี่ยนะคะก็คือ สี่แสนห้าหมื่น บาท
แต่ทีนี้ตอนที่ขับรถก็กำลังคุยกันอยู่อะค่ะ

ว่าติดหนี้เอาไว้เก้าแสนบาท
ทีนี้เลยมีปากเสียงกันนะคะแล้วก็ทะเลาะกัน
ซึ่งตอนนั้นผู้ตายก็อ้างว่า

แล้วบอกด้วยว่าถ้าเกิดจ่ายไม่ครบเก้าแสนเนี่ย
จะยึดที่ดินที่เอามาจำนำเอาไว้เลย
ทีนี้ตอนนั้นนะคะเถียงกันอยู่ในรถสถานการณ์ก็ไม่ค่อยจะดี
คุยกันก็ไม่รู้เรื่องมีปากเสียงรุนแรงมากยิ่งขึ้น
แล้วทางอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมองไป
โฉนดที่ดินวางอยู่หน้ารถก็เลยหยิบมาเปิดดู
ปรากฏว่าทางด้านผู้ใหญ่บ้านชักอาวุธมีด
แทงที่หัวเข่าขวาทันทีแล้วกดค้างเอาไว้แบบนั้น
คือไม่ได้ดึงออกนะแล้วยังกัดแขนซ้ายอย่างแรงด้วย
ด้วยความเจ็บปวดด้วยความโมโหค่ะ
ทำให้อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยหยิบไขควง

หน่ำแทงผู้ใหญ่บ้านไม่ยั้งมือเลย
ผู้ใหญ่บ้านแน่นิ่งไป
แล้วอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอย่างนายจรรย์ก็บอกนะคะ
ว่าหลังจากเกิดเหตุก็ได้อุ้มตัวของผู้ใหญ่บ้าน
ไปวางไว้ที่เบาะรถคู่หน้าคนขับ

ตอนนั้นในใจก็คิดเหมือนกันนะว่าจะเอาศพไปทิ้ง
คืออยากจะหนีความผิดนะคะ
ก็ขับรถคิดวนไปวนมานั้นอยู่ห้าชั่วโมงคุณผู้ชม

ท้ายที่สุดตัดสินใจโทรบอกญาติ
ซึ่งญาติก็แนะนำให้มามอบตัวกับตำรวจที่โรงพัก

และเบื้องต้นตำรวจก็ได้แจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเอาไว้ก่อน
และจะมีการสอบสวนหาข้อได้จริงเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะคะ ครับ